ดูภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านร้านหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยา
ค่ะ นี่ฮะเขาตั้งเครื่องเส้นไหว้เอาไว้ ที่หลังตู้เย็น อืม
แล้วดูนะฮะตรงนี้เป็นขนมถ้วยฟู จะมีสีขาวกับสีเขียว
มันลอยแล้วมันกระเด็นตกลงมาเองอะ ลมอะไรจะ ลมพัดไหม
แรงขนาดนี้ เขี่ยอะไรไม่มีแมวสักตัวเห็นไหม แมวเขียหรือเปล่า
มันเหมือนมีใครดึงขึ้น เหมือนมีดึงขึ้นมาแล้วก็ตกลงไปเลย นี่ฮะ มีแมวอยู่
ร้านจอมพลดาวเทียมอยุธยาแอร์กล้องวงจรปิด อืมค่ะร้านอะไรนะคะ
จอมพลดาวเทียมอายุทยาแอร์กล้องวงจรปิด ตกลงเขาขายทั้งดาวเทียมแอร์และกล้องวงจรปิดเนาะ
มีหมดเลยโพสต์คลิปนี้เอาไว้นะครับบอกขนมถ้วยฟูตั้งบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ร้าน
ลอยแล้วกระเด็นตกลงไปแล้วระบุข้อความบอกว่า
เบื่อก็บอกดีๆไม่ใช่โยนทิ้ง อ่าเหมือนกับว่าเบื่อขนมถ้วยฟูเหรอ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้จังหวะที่มันลอยขึ้นมามันเห็นเหมือนเป็นอะไรดำ
ช้าๆนะฮะมันจะมีเหมือนเป็น ดำๆเห็นเห็นป่ะเห็นป่ะนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมข้างบนอะ ไม่เห็นผมไม่เห็นนะอาจจะมีท่านผู้ชมเห็นก็ได้ช่วยกันดู เห็นแต่แดงๆเนี่ยลูกศรสีแดงเนี่ยเราชี้ไว้ให้ อ่านี่นะท่านผู้ชมครับเจ้าของร้านเนี่ยคือคุณณภัสสรนะครับบอกว่าก็จะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอาไว้หลังตู้กระจกเนี่ยไม่ใช่ตู้เย็นเป็นตู้กระจก

เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันพระใหญ่วันออกพรรษา
เอาผลไม้ขนมถ้วยฟูไปถวายบูชากุมารทอง
ไข่และรกช้างศักดิ์สิทธิ์
แล้วมันก็มีเหตุแปลกประหลาดแบบนี้เกิดขึ้น
คือพยายามดูแล้วยืนยันว่าไม่มีแมวไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ
คือไม่มีใครไปดึงไปทำอะไรหล่นลงมาไม่มีทั้งสิ้น
ก็เชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนั่นแหละ
ถามอาจารย์ออสดีกว่า เราส่งคลิปนี้ไปให้อาจารย์ออสดูนะครับ อ่าค่ะ
รองศาสตราอาจารย์วิราชัยพุทธวงศ์นะครับ
อาจารย์ภาควิชาเคมีจากมเกษตรนะฮะอาจารย์ออสว่าอย่างไรเนี่ยลองฟังนะครับ
ก็เป็นไปได้นะครับสองอย่างนะครับ
อันที่หนึ่งก็เรื่องของความเครียดนะครับ
ก็คือแรงบีบอัดที่ยังอยู่ในถ้วยขนมฟูที่ที่มันยังยัง มีแรงบีบอัดนี้อยู่นะครับ
แล้วเผอิญจังหวะนั้นเนี่ยมันเกิดการคลายตัวพอดี นะครับ
ก็เหมือนกับเราบีบฟองน้ำ ไว้นะฮะ
แล้วก็มันหลุดออกมาก็คือเกิดการคลายตัว
ประเด็นที่สองก็ในเรื่องของเคมีนะครับ
ก็อาจจะมีตัวผงฟูนะฮะหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตเนี่ยยังเหลืออยู่ก้นถ้วย
ก็อาจจะ มีความชื้นแล้วก็เกิดการ
เขาเรียกเกิดปฏิกิริยาต่อก็คือเกิดการฟูต่อครับ
อ้าวนี่ในหลักวิทยาศาสตร์อาจารย์ออฟบอกว่า